ส่วนอีกเรื่องหนึ่งค่ะเราต้องตามเราต้องดูกันหน่อย
ควักกระเป๋าสตางค์จ่ายค่ารถมากกว่าเดิม
วันนี้แล้วนะที่มีการปรับขึ้นราคา
เป็นค่ารถโดยสารเนี่ยนะคะห้าสตางค์ต่อกิโล
เนี่ยรถทัวร์ต่างๆที่เราวิ่งระหว่างจังหวัด

แต่ต้องดูด้วยนะรถทัวร์ประเภทไหนรถโดยสารประเภทไหนนะ

ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งที่สองที่โคราชนี่แหละค่ะ
คนก็มารอขึ้นรถโดยสารคึกคักเลย
อย่างสายโคราชกรุงเทพเนี่ยนะวันนี้ปรับราคาวันแรกก็จริง
คือเขามีมติให้ปรับราคารถโดยสารประจำทางหมวด
สอง หมวดสองเนี่ยจะวิ่งระหว่างกรุงเทพกับต่างจังหวัด
ส่วนหมวดสามเนี่ยวิ่งระหว่างจังหวัดกับจังหวัด

ที่ปรับขึ้นเนี่ยปรับขึ้นกิโลเมตรละห้าสตางค์

อย่างรถสายนครราชศรีมากรุงเทพรถปหนึ่ง
จากปกติสองร้อยเก้าบาทใช่ไหม
ก็ปรับขึ้นมาอีก ยี่สิบ กว่าบาท ปรับขึ้นมาเป็น สองร้อยสามสิบสอง บาท

นครราชศรีมาขอนแก่นปกติ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ก็ปรับขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ
ถามคนมาใช้บริการคนมาใช้บริการบอกเข้าใจน้ำมันมันแพง
บางทีนะจ่ายตังค์ซื้อตัวไปนะไม่เอาตังค์ทอนเลยรู้
เพราะผู้ประกอบการบอกว่าอั้นไม่ไหวจริงขอขึ้นมาแบบนี้

ก่อนหน้านั้นจะว่าหยุดวิ่งกันเดือนกรกฎาคมวันที่หนึ่งนะ
สรุปถูกอนุญาตให้ขึ้นเนี่ยสักห้าสตางค์เขาก็เลยอยู่ได้ ใช่